สีสันไทยรัฐจอบประเด็นในคืนนี้นะครับ
เรามีภาพความน่ารักของบรรดาผู้สูงอายุรุ่นคุณตาคุณยายมาฝากนะครับ
ติดตามพร้อมกันในสีสันไทยรัฐเจาะประเด็นครับ
หลังคุณยายเพียงมูลมณีเจ้าของทรงผมกระชากวัยหายป่วย
พี่สเตฟานลูกชายเลยคิดหาอะไรให้คุณยายทำแก้เหงา
ก่อนได้ข้อสรุปร่วมกันว่ารายการร้องได้ให้ล้านทางไทยรัฐทีวีคือเวทีแจ้งเกิดศิลปินดวงใหม่
ร้องเพลงออกรายการทีวี รายการปลดหนี้ร้องเพลง
งร้องได้ให้ล้านเจ้าสิร้องเพลงหยัง
โอ้ยเดี๋ยวนี้ยายได้รับความเดือดร้อนยายอยากไปร้องอยู่ร้องได้เบิดสุเพลงลำ
ลงก็ได้ ก่อนจะมาราย
การมันก็ต้องมีการเทสเสียงกันสักหน่อย เชิญรับชมรับฟังครับ ร้อง
ยายลีขี่ม้ากระจ้อนแดดร้อนใส่แว่นตาดำผู้ยายลีกว่าฝนจะตกคำ สอดแว่นตาดำฟ้าแจ้ง
ส่วนท่านนี้คือคุณยายอำนวยพรอดีตข้าราชการครูวัย เก้าสิบสอง ปี
ที่ทุกวันนี้มีความสุขอยู่กับลูกหลาน
ถึงวัยจะชราแต่ความจำยังดีเยี่ยม
สิบห้ามาเป็นสาวรำวง ใส่กระโปรงวับวับแวมแวม
อ้าคือร้องได้เนี่ย เอาลอง ไหมกันนะ เอา ลองลองค่ะ
อายุสิบห้ามาเป็นสาวรำวง เฮกระโปรงวับวับแวบแวบ
ย้ำอีกครั้งเพลงที่ได้ฟังนั้นชื่อเพลงสาวรำวงของศิลปินวงกระท้อนครับ
ได้มาเป็นสาวรำวง มาใส่กระโปรงวับวับ
คลิปนี้ให้ชื่อว่าป้อนไป

ได้ผอมแต่เองผอม
ยายก็จะได้อุ่นขึ้นคอยาย
จริงๆอย่างนี้ข้าวเยอะยายก็อุ้มไม่ไหวเขากินก็จุกลูก
ค่อยๆมือยายจะหักเรื่องงัด
ที่ฟังมาพอจะสรุปได้ว่า

คือความรักล้วนๆครับคุณยาย
ปิดท้ายก่อนนอนต้องออกลีลากันหน่อย
คันเห็นถอดรองเท้าและท่าเต้น
นึกว่าปามี่นักร้องดัง
แต่เมื่อเพ่งมองก็ต้องร้องดังๆ

เห็นเต้นแรงจัดเต็มแบบนี้

เพราะยาดมยาลมยาหม่อง
คุณย่าเตรียมมาแล้วครับ